ชาวบ้านในจังหวัดหนองคายนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะ
จูงวัวไปกินย่าข้างทางนะคะ
แต่ว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ
ให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะคะตำรวจบอกว่า

น่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกเดือน
และไม่พบเอกสารติดตัวเลย
ข้อมูลอย่างเดียวที่ทราบจากการที่ดูสภาพของโครงกระดูกแล้วคือ

ตำรวจสพเมืองหนองคายรับแจ้งเหตุพบศพ
บริเวณป่าละเมาะข้างทางรถไฟนะคะ
ใกล้กับจุดเลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองค่ะ
เข้าไปตรวจสอบนะคะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จุดที่ไปเจอโครงกระดูกมันห่างจากรางรถไฟประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองค่ะ

และถูกดินคลุมทับเล็กน้อยคือไม่ลึกมากนะคะ
โครงร่างน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นผู้ชายค่ะ
อกจากนี้เสื้อผ้าที่ตรวจพบคือ
กางเกงวอร์มขายาวสีเขียวรองเท้าแตะแบบคีบเบอร์เก้าครึ่ง
สีดำพื้นรองเท้าสีน้ำเงิน
นาฬิกาข้อมือแบบดิจิทัลสายยางสีดำ
สวมเชือกเป็นลักษณะสร้อยเชือกร่มอะค่ะ

ระบุการเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะคะ
กระดูกศีรษะอยู่ในสภาพปกติ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายด้วย
คนที่พบโครงกระดูกคนแรกชื่อวนายอู๊ดค่ะ
บอกว่าตอนนั้นจุงวัวไปเลี้ยงที่บริเวณนี้
มันมีย่าจะพาวัวไปกินย่า
หลังจากนั้นไปเจอโครงกระดูก
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
เบื้องต้นไม่มีใครทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
อกจากนี้ตรวจพื้นที่นั้นแล้ว

โดยจะได้ส่งโครงกระดูกไปตรวจพิสูจน์ที่นิติเวศขอนแก่นนะคะ
รวมทั้งติดตามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
มีคนแจ้งความคนหายไว้ในพื้นที่ใดบ้างหรือไม่
หรือถ้าใครสงสัยว่าเป็นคนรู้จักเป็นญาติ
ติดต่อไปได้นะคะที่สพเมืองหนองคายค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะรูปร่างค่อนข้างใหญ่
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
กางเกงที่ใส่เป็นกางเกงวอร์มขายาวสีเขียว
รองเท้าเบอร์เก้าครึ่งค่ะ